ท่านผู้ชมครับที่จันทบุรีเนี่ยเหตุการณ์นี้คือถ้าจะมองว่าเป็นเรื่องทางความเชื่อนี่ก็ไม่น่าเชื่อว่าร่างทรงจะชี้ออกมาได้ตรงแบบนี้นะครับ
ตรงจุดนี้นะฮะมีรถคันหนึ่งตกลงไปในคลองค่ะพ่อกับลูกเสียชีวิต
ก่อนหน้านี้หายจากบ้านไปอย่างไร้ร่องรอยหายังไงก็ไม่เจอ ทางครอบครัวต้องไปถามร่างทรงร่างทรงบอกว่า ตกอยู่ในน้ำ
งมแล้วเจอจริงนะครับท่านผู้ชมครับที่จันทบุรีนะครับนี่เป็นภาพที่ตำรวจกับกู้ภัยเนี่ย
นักประดาน้ำเนี่ยลงไปงมชิ้นส่วนต่างนะครับรถเก๋งสีแดงเนี่ย ไปจมอยู่ที่สระน้ำซอยสุสานท่าใต้ตะบนท่าใหม่นะฮะ
ชุดประดาน้ำก็ไปงมแล้วก็ลากขึ้นมา โอ้โหและน่าเศร้ามากเพราะว่ารถคันนี้นะครับท่านผู้ชมครับในรถ
มีศพอยู่สองศพนะครับ คนหนึ่งคือนายถนอมฉันยาอายุห้าสิบเอ็ดปีอีกคนนึงคือเด็กชายธนพลฉันยาอายุสิบปีเป็นลูกชายของนายถนอม
นี่ฮะตอนที่ลากขึ้นมานะครับ รถเนี่ยด้านหน้ามีรอยชนนะครับป้าย
ตรวจสอบเนี่ยผู้ตายเขาเป็นบุคคลศูนย์หายนะครับญาติประกาศตามหาทางเฟซบุ๊กตั้งแต่สิบแปดกรกฎาคม
นี่ป้ายทะเบียนนี่หยุบบุบไปเนี่ยนะฮะ คือสภาพนี่ขึ้นอืดแล้วล่ะนะ
ใช้เวลาอยู่ชั่วโมงหนึ่งถึงดึงขึ้นมาได้รถเนี่ยนะฮะ มีร่องรอยของรถ ที่ชนหินแตกหักอยู่ที่ขอบสระน้ำด้วยนะครับ
ท่านผู้ชมครับ มีเศษชิ้นส่วนสีแดงของตัวถังเนี่ยตกอยู่ด้วยคาดว่าคงจะเสียหลัก
อาจจะเหินขึ้นไปไปชนหินแล้วก็ตกสระน้ำ ภรรยาแล้วก็แม่ ของผู้ตายทั้งสองนะครับ ค่ะ
ชื่อนางสาวธนูอายุสี่สิบสี่บอกว่าได้คุยกับสามีกับลูกเนี่ยครั้งสุดท้าย คือบ่ายสองของวันที่สิบแปดกรกฎาคม
หลังจากนั้น สองทุ่มเนี่ยนะฮะจนสองทุ่มเนี่ยติดต่ออะไรไม่ได้อีกเลย
ก็ออกตามหาตามสถานที่ต่างแต่ไร้วี่แววจนเธอบอกว่าเธอก็ไม่รู้จะพึ่งทางไหน
ซ้ายมือนี่คือภาพของผู้ตายนะครับคือนายถนอมนะฮะภรรยาบอกไม่รู้จะไปพึ่งทางไหนนะครับ
ประกาศตามหาทางเฟซบุ๊กก็แล้วแจ้งความก็แล้วก็ไปหาร่างทรงเพื่อความสบายใจ
เธอบอกเธอไปถึงเนี่ยนะร่างทรงทักก่อนเลย บอกว่ามีวิญญาณตามมาด้วย
แล้วบอกว่าตอนนี้สามีอยู่ในน้ำถ้าอยากเจอให้ไปจุดทูบบอกพระแม่ธรณี ค่ะ
เธอก็ไปทำตามแล้วแถวนั้นมันมีสระน้ำอยู่แถวบ้าน
ปรากฏว่าไปถึงสระน้ำ ไปเห็นร่องรอยรถแบบร่องรอยใหม่นะครับ
แล้วก็หินแตกด้วยเลยไปบอกพี่เขยให้มาช่วยดู
จากนั้นกลับไปที่บ้าน ไปจุดทูบบอกสารเจ้าที่
จุดทูบเสร็จได้ไม่นานพี่เขยโทรกลับมาบอก
บอกว่าเจอเศษชิ้นส่วนรถสีแดงนะ คือสีเดียวกับรถของสามีเลย
ตรงนี้ถ้ามองปกติจะเหมือนแบบไม่เหมือนไม่มีอะไรเลย
ค่ะ ปรากฏว่ารถของสามีเธอพุ่งตกลงไปในคลองแห่งนี้จริง
เมื่อเช้าเราก็เอกใจไปเข้าร่างทรงดูว่าอยู่ตรงน้ำ
แล้วหินมันแตก เราเลยกลับไปบอกกับพี่เขยว่า
ทำใจดีนะให้ขึ้นมาตรงสระน้ำแป๊บนึง
เจอเศษกระบังรถสีแดง
แล้วก็กระจกลงไปอยู่ข้างล่าง
แล้วก็กันฟาดลบลงไปยุ่งรัง ครับ หาตั้ง

วันนี้ไปถามร่างทรงวันนี้เจอเลยนะฮะ